ไปดูความคืบหน้าผัวโหดที่ฆ่าเมียแล้วก็เอาร่างไปฝังดินอยู่หลังบ้านของตนเอง
ย่านทุ่งครุล่าสุดจับได้เขาบอกว่าผมมารักเมียมาก
แต่ด้วยความหึงหวงก็เลยยิงเมียแล้วเอาศพไปฝัง
แล้วพ่อของผู้ต้องหามาเป็นทนายความเพื่อต่อสู้คดีนี้
หงายการ์ดครับลูกมีประวัติป่วยทางจิตครับ
คือจริงผมอยากแสดงความเสียใจกับ ผู้เสียชีวิตแล้วก็คือผมเสียใจมาก
แล้วก็เสียใจกับครอบครัวเขาเพราะผมรักครอบครัวเขารักพ่อแม่รักพี่น้องของเขา
ครับผม ค่ะเราเราได้ข้อมูลตรงที่ครอบครัวบอกว่าอยากให้เหมือนรับสารภาพหรือให้ คือข้อมูลทาง
ครอบครัวค่ะที่บอกว่าอยากให้เราเหมือนเกรงกลัวต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผมก็ตั้งใจมามอบตัวนะครับ
ผมเพียงแต่ว่าผมต้องต้องรักษาความเครียดแล้วก็ความเศร้าก่อน
หลังเกิดเหตุคือเราไปตั้งสติหรือยังไงคะถึงออกจากบ้านพักไปอะค่ะ อ่าถูก
ถูกต้องครับแล้วก็ขอขอโทษที่ผมพูดยังยังพูดมากไม่ได้ตอนนี้
เดี๋ยวจะเดี๋ยวให้ให้ทางทางทางทนายนิดนึงครับ ทุกเอ่อเอ่อครับ คนเดียวป่ะฮะ
ผมคนเดียวครับ ครับผมครับขอทางครับขอทางครับ อืมนี่คือ

ของนายนบนะฮะเป็นสามีที่ก่อเหตุยอมรับว่ายิงเมียจริงทั้งที่ยังรักมากแล้วก็เสียใจมากที่ทำลงไป
หลังจากก่อเหตุนะคุณผู้ชมเขาพาลูกสี่คนเนี่ยไปฝากไว้กับพ่อที่ชนบุรีจากนั้นก็กลับมาจัดการศพของภรรยาก็คือไปเอา ดินเอาทรายมาแล้วก็ไปฝังอยู่หลังบ้านเนี่ยนะครับ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกมานพสุคลธนพัฒน์นะฮะ
รองผู้การนครบานแปดที่ดูแลคดีนี้บอกว่า
นะฮะเป็นผู้ตายภรรยานะครับ
ตำรวจได้แจ้งข้อหาไปสี่ข้อหาคือ

แล้วก็การกระทำความรุนแรงในครอบครัว
ขั้นตอนต่อไปตำรวจก็จะสอบปากคำ
คำพยานแวดล้อมทั้งครอบครัวผู้ตายทั้งลูก
รวมทั้งคนขับรถขนดินที่ไปส่งที่บ้านด้วย

ส่วนประเด็นที่ครอบครัวฝ่ายผู้ตายสงสัยว่ามีผู้ก่อเหตุมากกว่าหนึ่งคน
เพราะว่าคนที่โทรศัพท์ไปสั่งดินเนี่ยเป็นเสียงผู้หญิง
ตำรวจต้องพิสูจน์ว่าเป็นผู้หญิงจริงหรือเปล่าแล้วเป็นใครเป็นคนโทรไปสั่ง
คือตอนนี้เขายังไม่เปิดเผยเรื่องนี้นะแต่ว่าเรื่องอยู่ในชั้นของพนักงานสอบสวนแล้ว
เนี่ยบอกว่าเนี่ยมียารักษาโรคซึมเศร้าของลูกชายด้วย
แล้วมีประวัติรักษาอาการทางจิตของลูกด้วย
เอาไปมอบให้กับตำรวจนะฮะเชื่อใช้ประกอบสำนวนคดี
ส่วนเย็นเมื่อวานตำรวจก็นำตัวในนบไปฝากขัง
ซึ่งพ่อของนายนบก็ยื่นหลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดิน
เพื่อขอประกันตัวซึ่งสารอนุญาตให้ประกันตัวออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ